กลับไปทำชีวิต

ร้องไห้นะ

เนี่ยไม่รู้

แต่คนตกก็หลายแต่

ดูแล

สามจอบ ก็มันนี้

เด้อ

หาของเด้อ เมื่อท่านเจ้าก็ว่าเลขเขาบอก มึงบอกมึงบอกกูไปขอหวย หมอนั่นนั่นทูบที่เขาเขาเขาเขาจุดเป็นตัวเลข ตายกับ ที่ที่

สุยาตติจุส

จะ หยาติโตจิกเรโตจิยสริ

จากฝั่งภูมิธรรมฝั่งภูมิธรรม

เยอะ ยายาสลามอะลัย

จากฝั่งภูมิธรรมฝั่งภูมิธรรม
ได้เนาะ ก็อยู่นี้สามตัวก็อยู่นี้ ได้
จับไม่ได้เออ เด็กสวย ครับ สวย รวยรวยรวย
รวยรวยรวย รวยกัน

นะ ปู่มั่นใจสองตัวสามตัว เนี่ย รับพร